คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของสภา
จะเชิญให้เข้าชี้แจงข้อสงสัย
ส่วนทางด้านประธานคณะกรรมาธิการ
เตรียมเชิญเข้าให้ข้อมูล หก พฤศจิกายนนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
หลังนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรระบุว่า
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ควรให้เกียรติกันมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
สภาพผู้แทนราษดรที่เชิญเข้าให้ข้อมูล
การเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพัน
และกรณีการถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนตามรัฐธรรมนูล
ขณะที่กรรมธิการเองต้องให้เกียรติและไม่ข่มขู่ผู้ที่ถูกเชิญด้วย
ชวนหลีกภัยได้ออกมายืนยันอีกครั้ง
ไม่ได้ตำหนิพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
เพียงแต่เห็นว่าเมื่อกรรมาธิการเชิญบุคคลใดเข้าชี้แจง
ก็ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ควรจะมาส่วนผู้ที่เชิญมาก็ต้องมีวุฒิภาวะพอที่จะให้เกียรติเขาอันนี้คือสิ่งที่ผมได้พูดเมื่อวานผมไม่ได้ไปวิจารณ์หรือว่าใครครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันครับ ขณะที่นายกรัฐมนตรีแม้จะเลี่ยงตอบคำถามนี้
แต่ก็บอกว่าฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลอยู่ระหว่างการพิจารณา
ว่าจะไปชี้แจงด้วยตัวเองหรือไม่
ถ้าเห็นว่าควรไปก็ต้องไป
ขณะที่การประชุมคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตสภาผู้แทนราษฎร
เพื่อพิจารณาหนังสือของเลขาธิการนายกรัฐมนตรี

และผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเข้าชี้แจง
กรณีการเสนอร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า
เกี่ยวข้องกับการทุจริตประพฤติมิชอบอย่างไร
และการอ้างเรื่องการถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน
สารรัฐธรรมนุนมีคำสั่งแล้วว่า
ไม่อยู่ในอำนาจการตรวจสอบขององค์กรตามรัฐธรรมนูลใด
หลังการประชุมพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการยืนยัน
กรรมธิการมีอำนาจตามรัฐธรรมนูล
ซึ่งเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคณะกรรมธิการและผู้ถูกเชิญ

ตำหนิการทำหนังสือของเลขาธิการนายกรัฐมนตรีว่าไม่เหมาะสม
เพราะไม่ควรเข้ามายุ่งในเนื้อหาสาระ
และนายกรัฐมนตรีก็ควรมาชี้แจงด้วยตัวเอง
โดยคณะกรรมาธิการมีมติทำหนังสือเชิญนายกรัฐมนตรี
และรองนายกรัฐมนตรีให้เข้าชี้แจงอีกครั้ง
ในวันที่ หก พฤศจิกายนนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน